ที่ชนบุรีเขาบอกว่ามีโจรยักษ์เขียว
ทำไมถึงเรียกโจรยักษ์เขียวคือยักษ์เขียวเหมือนฮักอะ
ตัวใหญ่แล้วก็จะแบบว่าสามารถยกของหนักได้

เครื่องนี้น้ำหนักร้อยกิโลกรัม
ยกขึ้นไปสบายไปได้ยังไง
คือเจ้าของทรัพย์สินยังพูดเลยว่ายอมใจ

เดี๋ยวเนี่ยเหรอที่กำลังยกเหรอ

แล้วคือน้ำหนักมันร้อยกิโลกรัม

บาย พี่ปอแต่รูปร่างเขาไม่ได้ตัวใหญ่อะไรเลยนะ ใช่ไหมล่ะ
แต่ว่าทำไมแรงเยอะนะคะตอนนี้เขาเลยบอกว่าตำรวจเห็นคลิปแล้ว
ช่วยติดตามตัวกลับคืนมาเอาของกลับคืนมาให้หน่อยนะคะ
นี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดที่บริษัทฝ้ายการช่างจำกัด ฝั่งตรงข้ามทางเข้าโรงงานมิชลินหมู่เก้าตำบลทุ่งสุขลา
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะเนี่ยค่ะเลยเห็นพฤติกรรมของโจรรายเนี้ย
คือไม่ได้ตัวใหญ่อะไรเลยรูปร่างผอมด้วยซ้ำขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างมาจอดหน้าร้านโอ้
จากนั้นลากเอาเครื่องตบดินซึ่งน้ำหนักมันน่ะร้อยกว่ากิโลกรัม
แล้วเขายกขึ้นรถไปเองคนเดียวใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วก็หลบหนีไป
ชาวบ้านเขาเลยยกฉายาให้ค่ะว่าเป็นโจรยักษ์เขียว อืม
เนี่ยเพราะตัวแค่นี้ยกไปได้ยังไงของเป็นร้อยกิโลนะคะ ก็นั่นน่ะสิ
ทีมข่าวก็ไปสอบถามนางสาวดารากรทัพโพอายุ สามสิบเอ็ด ปีบอกว่า
คือเจ้าเครื่องตกดินที่ถูกขโมยไปมูลค่ามันกว่า สองหมื่น บาทเลยนะ
แต่น้ำหนักมันหนักมากทีนี้เขาก็เลยไม่ได้สนใจ
ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าใครจะมาขโมยยกไปใช่ไหมคะ
เพราะมันหนักเขาบอกว่าเห็นอย่างนี้ยังอึ้งเลย
ว่ายกไปได้คนเดียวยังไงค่ะแต่เบื้องต้นก็แจ้งความไว้แล้วที่สภ.แหลม
ทีมข่าวลองให้คนในร้านค่ะลองทดสอบดูหน่อยซิว่าที่ว่าหนักอะ
มันหนักจริงไหมลองยกให้ดูหน่อย
เครื่องตบดินเนี่ยมันหนักแค่ไหนดูหน่อยค่ะ
ยกไหวไหม ไม่ไหว โจรมันเก่ง เนี่ยคือเขายกมันไม่ขยับ
มันแทบจะไม่ขยับเลยคุณขวัญคือแค่ขโยกก็ยังไม่ไปเลย
อันนั้นคือยกลอยขึ้นไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคือมันเป็นเครื่องแบบเดียวกันไหมอะ
เครื่องแบบเดียวกันใช่ใช่มันเป็นเครื่องลักษณะเดียวกัน แบบเดียวกันด้วย
เป็นเครื่องตบดินเหมือนกันค่ะเออทีนี้เขาก็เลยบอกว่าในพื้นที่สพแหลมชะบังเนี่ย
เขาบอกว่ามีคนร้ายมาก่อเหตุลักษณะแบบนี้ต่อเนื่องแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยนะ
มักจะใช้ซาเล้งนี่แหละออกตระเวนลักทรัพย์ทั่วพื้นที่เลย
เนี่ยค่ะดูสิ ขับซาเล้งมาจอดแล้วเขายกนะคะ นี่นี่ขอดูอีกที
ยกได้ยังไงอะดูสิ คือ ลากมันก็ไม่น่าจะขยับแล้วนะ คือ แค่ลาก
ก็ลำบากแล้ว อ๋อนี่อ่าดูเหมือนง่ายใช่ไหม นี่นี่ แล้วดูเหมือนง่ายเนอะ
ใช่ โอ้โอ้โอ้สุดยอดเลย อะแล้วไงจับตัวได้ยัง ค่ะ
แทนที่จะใช้แรงอย่างเงี้ยไป ทำมา หากินเออ ใช่ ไปทำ ประโยชน์สิ อา